พาไปดูที่ผนังอุโบสถวัดนี้บอกเลยว่ากำลังเป็นที่ฮือฮา
ไม่ใช่แม่สีตางนะคะบอกเลยอันนี้มาเป็นแพ็คคู่เลยค่ะสำหรับพี่บินพี่เอกพันธ์นั่นเองนะคะ
กำลังเป็นที่พูดถึงกันอยู่เลยถึงความดีที่ทุกทั้งสองท่านเนี่ยรวมไปถึงพี่จิตอาสาเนี่ย
ได้ร่วมทำกันมาตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะและข่าวนี้ค่ะปลื้มใจแทนพี่บินพี่เอกพันธ์มาก
พากันไปที่วัดบางจากอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะตอนนี้คือฮามาก
เพราะมีการเผยแพร่ภาพวาดฮีโร่ขวัญใจคนไทยสองพี่น้องฝาแฝดบนผนังอุโบสถ
คุณผู้ชมดูจากภาพนะคะขนาดภาพวาดเนี่ยเป็นการแสดงให้เห็นว่าทั้งพี่บินพี่เอกพันธ์นี่นะคะกำลังช่วยงานวัด
ขนดินขนทรายสร้างพระพุทธรูปร่วมกันกับซุปเปอร์ฮีโร่จากภาพยนตร์ค่ะต่างกันหน่อยก็ตรงที่พี่ๆเขาเป็นฮีโร่ตัวเป็นๆไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นมานั่นเองนะคุณผู้ชม
โดยคุณกรกรดนวมอดีตอาจารย์สอนคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเนี่ยเป็นเจ้าของผลงานค่ะ
คุณอาจารย์เขาบอกว่าทางวัดเนี่ยว่าจ้างมาให้วาดภาพสองคนดังที่ผนังอุโบสถหน่อยทางวัดเขาทำการบูรณะขึ้นใหม่ตามแนวความคิดของท่านเจ้าอาวาสค่ะ
ที่ต้องการจะบันทึกภาพบุคคลที่ทำคุณงามความดีให้กับประเทศในยุคในสมัยที่เราอยู่กันตอนนี้
ซึ่งทั้งพี่บินแล้วก็พี่เอกพันธ์นะคะได้ทำความดีมาตลอดตั้งแต่น้ำท่วมปีห้าสี่นู้นเลยนะคะ
จนกระทั่งปัจจุบันค่ะประเทศเราเจอกับวิกฤตโควิดเนาะ
ทั้งคู่ก็ยังออกช่วยเหลือชาวบ้านอย่างไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเลย

น่าจะเป็นตัวอย่างของความดีให้คนรุ่นหลังได้ทราบ
แล้วก็ยึดเป็นแบบอย่างเป็นความดีที่แบบมีตัวจริง
ตัวเป็นจับต้องกันได้นะฮะ
ไปฟังความรู้สึกของทั้งพี่บินพี่เอกพันธ์กันหน่อยนะครับ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโบสถ์ในวิหารคุ้มครองล่ะค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่คุ้มครองนั่นก็คือความดีที่พี่คอยทำอยู่นั่นเองนะคะ
ใช่ทำดีเราก็ชื่นชมนะ
เพราะว่าทำมาตลอดไม่ได้เป็นการทำเพื่อสร้างภาพแต่อย่างใดนะคะ